ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้สะเทือนทั้งภาคเลย

รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสามเนี่ยนะคะ

คือเรื่องมันเริ่มต้นมาจากที่สาวผมแดง
คือด้วยความที่ตำรวจเห็นหน้าอกก็เลยคืนเงินค่าปรับมาให้เธอครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวให้คุณที่แบบว่าหัวเราะคิกคักกัน

ครับ ว่าไง เขาเห็นนมกูเขาเลยคืนเงินกูมาครึ่งนึง
เห็นนมก็คือไม่คืนเงิน เออตำรวจโคราชเนาะ ใช่
ว่ากินข้าวยัง มึงไม่ขอตังค่าข้าวมาด้วยวะ โอ้กลัว อือหือ
นี่ค่ะมันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นนะคุณผู้ชม
ซึ่งสาวผมแดงคนนี้เธอถูกตำรวจเรียก
จริงข้อหาจริงคือขับรถฝ่าไฟแดง
จุดที่เกิดเหตุอยู่แถวใกล้กับห้างที่โคราชนี่แหละค่ะ
ตำรวจก็เรียกให้เธอไปจ่ายค่าปรับที่ป้อมนะ
เขียนค่าปรับให้แต่ว่าตัวเธอเนี่ยเธอบอกว่าเธอรีบไปธุระ
ไม่ใช่คนแถวนั้นแล้วก็ไม่อยากไปโรงพักเลย
ฝากเงินตำรวจไปจ่ายค่าปรับได้ไหม
แล้วตำรวจที่ป้อมก็ไม่ได้รับเงินของเธอ
แล้วก็เห็นว่าเออสงสารว่าเธอก็ไม่ใช่คนในพื้นที่
ก็เลยมีการคืนเงินมาให้ไม่เขียนใบสั่ง
ทีนี้ค่ะจังหวะที่คุณผู้ชมเห็น

คือช็อตนี้ตอนที่ตำรวจเดินมา
แล้วอีกช็อตนึงเนี่ยมันเป็นจังหวะที่จริงแล้วเนี่ยนะ

แต่ในคลิปมันเข้าใจว่าเธอหันหลังไปรับค่าปรับคืน

ถูกเพจดังเอามาลงในโลกโซเชียลและมีการตีความไปผิดนะครับ
โดยเพจดังที่เอามาลงในโลกโซเชียลก็พูดถึงเรื่องของตำรวจ
มาเรียกเก็บเงินสาวคนนี้มาเรียกเก็บสวยหรือเปล่า
แล้วก็ไม่ได้เป็นค่าปรับที่แท้จริงเก็บเข้ากระเป๋านะครับ
แล้วพอตำรวจเห็นหน้าอกขาวของสาวคนนี้

นี่คือสิ่งที่มีการโพสต์อยู่ในโลกโซเชียล
และทำให้คนที่เข้าไปคอมเมนต์ก็เข้าใจว่าตำรวจ
มาเรียกเก็บเงินประชาชนและพอเห็นเป็นสาวก็อ่อนไหว
คุณคืนเงินให้โดยเฉพาะเมื่อเห็นหน้าอกขาวแบบนี้
กลายเป็นเรื่องที่สังคมวิพากษ์วิจารณ์การทำหน้าที่ของตำรวจเยอะมาก
เพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบเรื่องนี้กันด้วย
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยนะคะทางด้านพลตำรวจตรีภัยศาลลือสมบูรณ์
รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสามเนี่ยนะคะ
ก็เอาคลิปเนี่ยโพสต์ลงในเพจตำรวจโคราชยินดีรับใช้ครับ
ซึ่งคลิปที่โพสต์เป็นคลิปที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอตอนนี้ค่ะ
เป็นการวีดีโอคอลพูดคุยกับสาวผมแดงในคลิป
แล้วเธอก็เปิดเผยว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้น

ขับรถตามมา
ค่ะ ชื่อเล่นชื่ออิ๋วนะคะ คือ
เป็นคนที่อยู่ในคลิป อ่าอ่า

ผมขอทราบ รายละเอียดเรื่องนี้หน่อยครับ
มาถึงตรงไฟแดง
ไฟแดงหน้าเดอะมอลล์แล้วเป็นยังไงบ้างครับ

แล้วก็มีพี่ตำรวจอะค่ะ

กระจกเรียกว่าหนูอะผ่าสัญญาณไฟแดง
แล้วก็ให้ให้ไปคุยที่ป้อมค่ะ

มีการเขียนใบสั่งเสียค่าปรับ
หนูอะสะดวกไป เสียค่าปรับที่ สถานีตำรวจไหม
ก็เลยให้เงินพี่เขาไปสองร้อยใช่ไหมคะ

ครับ แต่ว่าพี่เขาเหมือนสงสารแล้วก็ไม่เอาเลย

รถอะค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยทำคลิปเล่นแบบนั้นคือ ครับครับครับครับ
แต่คนไปแปลความหมายแบบนั้นนะคะ คือหนูไม่ได้อนุญาตให้เอาคลิปไปเผยแพร่แบบนั้น แล้วก็ไม่ได้การมีการบอกข้อมูลอะไรทั้งสิ้น แต่เขาไปแบบไปเขียนเองค่ะ ไปแต่งเรื่องขึ้นมาเอง ครับ นะครับ
คือเรื่องนี้ทางรองผู้การภาคสามก็ร้อนใจนะ
ว่าการทำหน้าที่ของตำรวจถูกโจมตีอย่างหนักนะครับ
หาว่าเรียกรับเงินใส่กระเป๋าตัวเอง
แล้วพอมาเห็นหน้าอกสาวก็เห็นใจสาวอีกนะฮะ

รองผู้การภาคสามก็เลยถึงกับคอไปหาผู้หญิงเสื้อแดง

ก็ได้รับคำชี้แจงจากผู้หญิงผมแดงมาเยอะเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะแล้วก็ทางด้านพลตำรวจตรีภัยศาลก็ยืนยันนะ
ว่าตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ทุจริตกับหน้าที่
ไม่ได้ทำลามกอนาจารย์ไม่ได้ประพฤติตัวไม่เหมาะสม

ส่วนสาวผมแดงคนนี้ก็บอกนะคะว่า
ในเพจที่เอาคลิปของเธอไปแชร์
เธอบอกว่าเธอไม่ได้อนุญาตนะ
แล้วเพจมีการเอาไปตัดต่อไปเขียนข้อความตีความกันเอง

เขาบอกว่าเพจเอาไปเล่าหาว่าเธอถูกจับในข้อหา
จอดรถในที่ห้ามซึ่งจริงมันก็ไม่ใช่ละหนึ่ง
คือจริงเธอฝ่าไฟแดงอันนั้นเธอรู้ดี
แล้วก็กรณีที่แบบว่า
ไปบอกว่าตำรวจรับเงินจากเธอใส่กระเป๋าตัวเอง
เธอก็บอกไม่ใช่เธอไปเสียค่าปรับอย่างถูกต้อง

เพราะว่าเธอต้องรีบไปโรงพยาบาลอะไรแบบนี้
ก็เลยเอาเงินมาคืนให้ส่วนหนึ่งแล้วก็ตักเตือนแทน
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ผู้กำกับที่โรงพักเมืองโคราช
อย่างพันธุ์ตำรวจเอกกรกฎโปชยนิต
ก็บอกนะคะบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยสอบถามนะสอบสวนตำรวจที่ป้อมจราจรนายนั้นแล้ว

แล้วก็ไม่ได้มีพฤติกรรมในการคุกคามทางเพศ

ไม่ได้ใช้สายตามองหน้าอกแล้วก็คืนตังค์เนี่ย
แต่ว่าคลิปที่เธอทำขึ้นแล้วก็อัพลงติ๊กต๊อก
เป็นคลิปที่เธอทำด้วยความคึกขนอง
ตอนนี้ในฐานะผู้บังคับบัญชานะคะ
ไม่ได้อยากเอาเรื่องผู้หญิงผมแดงคนนี้
แล้วก็มองว่าจริงมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับตำรวจ
แม้ว่าทางตำรวจโคราชไม่เอาเรื่องค่ะ
แต่ว่าทางโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

มองว่าเป็นการอัดคลิปแล้วทำให้ตำรวจเสียหาย
ก็เลยสั่งการไปยังตำรวจไซเบอร์นะคะ

กับคุณอิ๋วสาวผมแดงนี้ต่อไปนะคะ